ยังเดินหน้าช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับกู้ภัยใจพระพี่บินและพี่เอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ค่ะ
รวมไปถึงศิลปินดารานะคะที่ตกทุกข์ได้ยากพี่บินและพี่เอกพันธ์เองก็ยื่นมือให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะคะ
ล่าสุดลงพื้นที่ช่วยเหลืออดีตพระเอกดังคุณอาอุเทนบุญยงวัย เจ็ดสิบสอง ปี ซึ่งเมื่อก่อนโด่งดังมาก
เป็นพระเอกคู่ขวัญนางเอกดังยุคโน้นคุณอาภาวนาชนะจิตพี่ท็อปได้โพสต์ภาพความช่วยเหลือ
เขียนเล่าให้ฟังนะคะว่าคุณอาอุเทนชีวิตผกผันต้องกลับไปเปิดร้านอาหารที่ชนบุรี
และโดนทุบหัวสลบไปสองวันปัจจุบันความจำก็เลยไม่ค่อยดี
และเพิ่งจะผ่านการผ่าตัดบายพาสหัวใจสี่เส้นร่างกายก็เลยไม่แข็งแรง
ส่วนเรื่องงานตอนนี้ไม่มีให้ทำนะคะอาศัยอยู่ในห้องเช่าเล็ก
กรุงเทพเพียงลำพังเพราะไม่มีลูกและภรรยา
โดยพี่ท็อปได้มอบเงินช่วยเหลือสามหมื่นบาท
ทิ้งท้ายหมายเลขบัญชีของคุณอาอุเทน
เผื่อใครใจบุญจะร่วมช่วยบริจาค
ซึ่งพี่ท็อปพี่ไทยก็ยังย้ำนะคะว่า
ถ้าไม่ช่วยหรือไม่ให้กำลังใจ
ก็อย่าคอมเมนต์ให้พี่อุเทนเสียใจเลยค่ะ

เป็นพระเอกท็อปไฟฟ์ของประเทศไทยเลยนะ
ซึ่งรูปร่างดีมากสูงใหญ่

ตาเขามองผู้หญิงนี้ผู้หญิงหงายท้องเลย

มอบเงินส่วนหนึ่งให้พี่เขาเอาไว้นะครับ

แต่ถ้าเกิดเขามีโรคภัยไข้เจ็บอะไรต่าง

คุณบินบริษฐ์บอกว่าเขาจะรับดูแล

คนที่เคยได้ชมผลงานของพี่เขา
ก็อยากจะร่วมทำบุญกับพี่เขาก็ก็เชิญเลยนะครับ อืมใครที่เป็นเคยเป็นแฟนคลับอยากจะร่วมทำบุญก็สามารถทำได้นะคะเข้าไปติดตามช่องทางโซเชียลของทั้งพี่บินและพี่